Welcome to โลกแห่งสวค่ะวัยเกษียณทั้งหลาย
เกษียณแล้วก็อย่าลืมเด้อคือเก่านั่นล่ะมาค่ะ มาดูยายดาวคราวนี้ยา
ช่วงนี้นะคะ งานเกษียณอายุราชการของบรรดาสวทั้งหลายเนี่ย
เยอะจริงๆ โดยเฉพาะข้าราชการครูชื่องานก็มีอะไรบ้างล่ะคะ
เรือจ้างวางผายเอ้ยงานปิดกล่องช็อก
งานนี้ใช่ไหมล่ะตามชื่อเลย
งานเนี่ยงานเกษียณอายุราชการเนี่ยค่ะ
ปกติแล้วมันก็จะมีแต่ความซึ้งอยู่ในนั้นนะ
แต่ที่โรงเรียนนี้คุณยายอยากให้ไปดูหน่อยค่ะ
เป็นงานเกษียณของคุณครูที่ ม่วนซื่นโฮดแซ่แห้งค่ะ
เราเตรียมตัวก่อน เห็นไหมล่ะนั่น
ไม่มีใครยอมใครเลย คุณยายได้ยินเพลงคุณยายก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละค่ะ
แหลงสาระแหลงโอ๊ย
คุณผู้ชมดูเอาสิคะ สนุกสนานกันใหญ่เลยสิคะ
คนไหนที่มีความสุขที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูที่เกษียณบรรดานักเรียนก็สนุกสนาน

เทศบาลหนึ่งสุข วิ วิทยากรตั้งตรงเจ็ดสิบห้า
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะซื้อโรงเรียนเจ้าคือยาวแท้
ยายถามนะสมองยายให้เป็นผู้เฒ่า
คนแก่จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกค่ะแต่ไปโรงเรียนที่ดูสิ
หวานฟอนมวนหยังปานนั้น
คือเขาสนุกสนานมากนะคะเพราะว่าโรงเรียนมีวงดนตรี
แล้วพอมีงานเกษียณวงดนตรีก็เลยมาเล่นให้กับคุณครูนั่นเองนะคะ
อ้าวยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านนะคะสู่ความสูงวัยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรดาขบวนของคุณครูนะคะ ที่รวมกันไม่ว่าจะเป็นคุณครูที่ยังสอนอยู่
แล้วก็คุณครูที่เตรียมเกษียณอายุราชการนะคะ
คุณครูดีแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะอายุมากแล้วหยุดทำงานได้นะคะ
อ้าว งานเกษียณต่อไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ปกติเนี่ยงานเกษียณอายุราชการเขาก็ต้องมอบดอกไม้กันเนาะ
แต่ที่โรงเรียนนี้เขามอบอะไร ไปดูค่ะ
โชว์อะไรกันนะ

เพราะว่าคุณครูเนี่ยจะได้เอาไปผัดกะเพรา
แล้วก็เอาไปผัดใส่มะเขือยาวกินเย็นนี้เลยนะคะ

เชิงเทรานะคะ คุณครูกมลทิพย์เป็นคุณครูที่เกษียณอายุราชการที่ใส่เสื้อลูกไม้ลูกไม้อะค่ะ
ส่วนคุณครูที่มามอบช่อผักชื่อว่าคุณครูมาดาม
คุณครูมาดามเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยตอนเป็นครูอยู่ด้วยกันเนี่ยมาอุดหนุนผักเรื่อยค่ะ
เกษียณอายุราชการก็เลยอยากให้นึกถึงกันก็เลยเอาผักนั่นแหละมามอบให้คืนไป
ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่า คุณยายขี้เกียจทำกับข้าวอะค่ะ
คุณยายว่าคุณยายขอเป็นดอกไม้ดีกว่านะคะถ้าเป็นคุณยายอะค่ะ
เอาแต่ก็เป็นน้ำใจสินน้ำใจต่อกันนะคะ
สวนะอย่าไปกังวลค่ะอย่าไปกลัวความแก่นะคะ
แก่แล้วก็มีความสุขได้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ทำจิตใจให้มีความสงบสุขแล้วก็อย่าลืมหากิจกรรมทำจะได้ไม่เบื่อนะคะ
เพราะคุณจะไม่ได้ทำงานแล้วอยู่บ้านสบายจะตายเหมือนคุณยายด้วยค่ะ
อยู่บ้านซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังเปิดทีวีเปิดติ๊กต็อกแล้วก็ลำอยู่แบบเด็กหาข่าวมาเว่าให้เจ้าฟังนั่นล่ะ
ไปกันเด้ออย่าดาวเขาอีกนะ แล้วมาเจอกันนะคะพรุ่งนี้
ค่ะ